คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะเศรษฐีใหม่ป้ายแดงพาไปที่ศรีสะเกด
อืม คุณผู้ชมคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงเลยนะ
ก๊อฟรู้ไหมรายนี้รายนี้เป็นแม่ค้าอยู่ที่ศรีสะเกด
แล้วรู้ไหมคะเราก็ถามว่าไปเอาเลขนี้มาจากไหน
ทำไมถึงถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ฝันอะไรเป็นพิเศษ
อยากจะซื้อ ก็ซื้อประจำอยู่แล้วอุดหนุนแม่ค้าแม่ขาย อืม
ที่เขามาขายลอตเตอรี่เป็นประจำอยู่แล้ว ซื้อซื้อไปงั้น ครับ
อืมซื้องั้นงั้นอะ โอ้โห ซื้องั้นงั้นน่ะ พูดประโยคนี้ค่ะ
แล้วก็เลยได้ถูกงั้นอะ ถูกงั้นอะ
รางวัลที่หนึ่งรับมาหนึ่งใบนะคะหกล้านคือชอบเลขหนึ่งสองกับหนึ่งแปด
โฟกัสเลยในแผงลอตเตอรี่ซื้อเฉพาะหนึ่งสองกับหนึ่งแปด
แล้วรู้ไหมคะปรากฏว่าหนึ่งแปดอะ เออ
หวังว่าหนึ่งแปดเนี่ยจะถูกแค่รางวัลเลขท้ายสองตัว
กะแค่สองพัน กะแค่ว่าสองพันที่ไหนได้ไอ้หนึ่งแปด
มันไปตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด
แล้วถูกทั้งหกตัวเลยกลายเป็นว่าท่านนี้แหละค่ะ
พี่จันทราศรีโสดายุสี่สิบแปดปีนะคะเป็นแม่ค้าอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์
จังหวัดศรีสะเกดนี่โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูแบบนี้
เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งตรงไหน
เอาปากกาไปวง เดี๋ยวนะอันนี้เขาซื้อเพียงใบเดียวเหรอ?
ซื้อสองใบ เลขท้ายหนึ่งสองกับหนึ่งแปด ซื้อสองใบ อ๋อ
ค่ะซื้อไปงั้นเข้าใจไหม เหมือนโดนหัวเราะเยาะใส่เลยอะ
ซื้อไปงั้นน่ะ เนี่ยค่ะทีนี้พี่จันทราเล่าให้ฟังบอกว่า
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่เคารพแล้วก็นับถือสารหลักเมืองกันทรลักษณ์มาก
มักจะไปไหว้บูชาเสมอแล้วก่อนออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ไปกราบไหว้สารหลักเมืองเหมือนกันบอกว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับ
หลังผลรางวัลสลากออกมาไปตรวจลอตเตอรี่ แทบช็อกอะ อืม
แทบช็อกอะแทบล้มทั้งยืนอะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย
ว่านี่เหรอในมือของดิฉันเนี่ยคือรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะพี่จันทรามันคือรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่บอกว่าจะเอาเงินเนี่ย
หนึ่งไปใช้หนี้ไปทำบุญแล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายเลี้ยงดูเพื่อการศึกษา
ลูกต่อไปยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย พี่จันทราถ้าไม่เชื่อเนี่ย
เอามาให้ผมได้นะ เดี๋ยวผมมาตรวจให้นะ ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับ ค่ะ
ไปเจอพี่ว่านหน่อยพี่ว่านหรือคุณนัทวดีคูณตาแสงอายุสามสิบเจ็ด
ว่านเนี่ยแกเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกงครับเจ๊จิ๋ว
ในถนนเสริมชาติตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสง โอ้โหพี่ว่านก็ไม่น้อยหน้า
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันครับ นี่เอามาโชว์ให้ดูเลยนะ โอ้
ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย ใช่แล้วครับรอบคอบมากนะพี่ว่านพี่ว่านบอก ลอตเตอรี่มหาเฮงใบนี้
ซื้อมาจากแผงหน้าเซเว่นตลาดโต้รุ่งอำเภอทุ่งสงครับ
ถามว่าเลขหกหนึ่งแปดที่แกไปซื้อมาเนี่ยไปเอามาจากไหน
เป็นเลขที่บ้านพักหลังเก่าในค่ายต่อชดสี่สองอำเภอทุ่งสงศ์ครับ
โดยจะเฝ้าซื้อเลขที่บ้านหลังเก่าตามมาทุกงวดแล้ว
ว่านก็ซื้อซ้ำไม่ถูกก็ซื้อซ้ำ
จนงวดนี้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งจนได้ครับ
เอาเงินไปทำอะไรดีพี่ว่านบอกจะเอาไปทำบุญครับ
ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกนั่นเอง
ยินดีด้วยนะคะพี่ว่านนะคะ
ไปที่ยะโสธรยะโสธรพี่กัญญรัตน์ดอกบัวอายุสามสิบหกปีท่านนี้ค่ะ
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบถ้วน
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่านี่นี่ของฉันนะ
ใบนี้ของฉันนะฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
พนักงานบริษัทเอกชนไปซื้อลอตเตอรี่ใบนี้ก๊อฟรู้ไหม
เลขนี้ท่านได้แต่ใดมาดอมรู้ไหม

ไม่คนจะรวยช่วยไม่ได้จริงอะก๊อฟ ครับ
เห็นคลิปที่มีการบวงสวงองค์ปู่พญานาค
แล้วมีควันทูบลอยขึ้นมา
เห็นเลขควันทูบเป็นเลขหนึ่งแปด

เราก็ถ่ายทุกวันนะทำไม เห็นอะ ไม่ เห็นอะไรเลย เออ
แล้วนั่นนะคะพิธีบวงสวงองค์ปู่พญานาค
เห็นเลขควันทูบในพิธีบวงสวงเป็นเลข
หนึ่งแปด แล้วเอาหนึ่งแปดไปซื้อลอตเตอรี่
ปฏิโทซื้อสี่ใบ

ดีจัง หนึ่งใบค่ะคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โหดีใจมากนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกัญญารัฐบอกว่า
ต้องคอยลุ้นตลอดเลยว่าสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของฉัน
แล้ววันนั้นก็มาถึงแล้วยินดีด้วยนะคะพี่กัญญารัฐค่ะ

โอ้โหเงินนี้มันอยู่รอบตัวจริงนะ
เมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกมีใครนะเลขเตียง

ถ่าย แทบตายเราไม่ เห็นอะไรเลย พี่ปุ้ยเปิดTikTok เลยเปิดTikTok เลย ไถเลย TikTok
แทบตายไม่เห็นเหมือนเขาเลย